ช่วงนี้คุณหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ทำงานหนักเลยนะ
สู้กับหลายสิ่งหลายอย่างจนบางท่านสู้แทบไม่ไหวอยู่แล้ว
สุดเลย เออสุดเลยนะครับดังนั้นเราก็มาติดตามเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า
และการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
มาดูเรื่องนี้กันก่อนที่จังหวัดนครราชศรีมาทีนี้ครับ
มีคนที่ติดค้างอยู่ภายในบ้านเพราะว่าป่วยโควิด สิบเก้า

เจ้าหน้าที่ก็เร่งเลยนะฮะในการที่จะเอารถไปรับ
ครอบครัวหนึ่งซึ่งครอบครัวนี้มีทั้งพ่อมีทั้งแม่แล้วก็มีเด็กด้วยนะครับ
ไปดูภาพการทำงานของเจ้าหน้าที่กันก่อนนะฮะ
เอากระเป๋า เอากระเป๋าไว้ข้างหลังรถเลยครับ

ถูถูแล้วไปนั่งเลยแล้วหนูไปประจำที่รถเลย
ไปขึ้นไปข้างบนเลย ครับแบมือก่อนแบมือ

เคครับนั่งประจำที่เลยครับ
ที่บอร์ดจะมีขนมกับน้ำนะครับแล้วก็
นี่แหละครับก็ต้องดูแลผู้ป่วยที่เป็นครอบครัว
แล้วก็ต้องรับไปส่งตรวจนะฮะไปรักษาตามอาการนะครับ
คือเจ้าหน้าที่ที่เราว่าไปว่าตอนนี้ทำงานหนัก
ไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์แล้ว

ของหน่วยงานต่างมีอาสาต่างด้วย

ก็เป็นเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชศรีมา
ก็ส่งทีมสนับสนุนปฏิบัติการทางการแพทย์
แล้วก็ส่งรถตู้ไปรับตัวผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
ซึ่งผู้เป็นพ่อติดเชื้อโควิดสิบเก้าที่จังหวัดปฐุมธานี
รอเตียงมานานกว่าสี่วันนะครับ
ก็มีการประสานขอกลับมารักษาตัวที่บ้านเกิด
อำเภอเสริงสางที่จังหวัดนครราชศรีมาแห่งนี้
ส่วนผู้เป็นแม่แล้วก็บุตรชายวัยแปดขวบกับห้าขวบ
อยู่ระหว่างการรอผลตรวจยังถือเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชศรีมา
เปิดเผยนะครับว่าได้ประสานผ่านทางจังหวัดนครราชศรีมา
แล้วก็สสจจังหวัดแล้วก็ทางอำเภอเสริงสาง
ตามระเบียบตามขั้นตอนเพื่อนำทีมบุกเข้าไปช่วยเหลือ
ใช้เวลาไม่นานก็รับตัวผู้ป่วยแล้วก็ครอบครัวมารักษาตัว
ที่บ้านเกิดตามความประสงค์แล้วเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ

โดยเป็นการช่วยเหลืออย่างฉับไวเขาบอกแบบนี้
แล้วก็เป็นเคสแรกของจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งถือว่าเป็นการรับต่อรับไม้ต่อนะ
มาจากพื้นที่กรุงเทพมหานครพื้นที่ปฐุมธานี
พื้นที่ข้างเคียงซึ่งถือว่าเป็น หก จังหวัดใน ปริมณฑล
ที่เป็นพื้นที่สีแดงเข้มนะคุณนะ
คือตอนนี้มันมีหลายจังหวัดนะที่มีโครงการแบบนี้
กลับบ้านเราเถอะ มารักษาตัวที่บ้าน ใช่
แบ่งเบาภาระในพื้นที่สีแดงเข้มนะครับ
อันนี้ของโคราชรายของผู้ชายคนนี้ก็ถือว่าเป็นรายแรกนะครับ
โดยคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ก็เตรียมเปิดใช้โรงพยาบาลสนามขนาดอีกร้อยเตียง
ภายในอาคารชาติชายฮอสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา
ในพื้นที่อำเภอเมืองนครราชศรีมาอีกรอบนะฮะ
ก็ใช้อุปกรณ์เตรียมอุปกรณ์ทางการแพทย์
เครื่องอำนวยความสะดวกดูแลผู้ป่วย
รองรับผู้ป่วยอาการไม่รุนแรงหรือว่าสีเขียว
หรือผู้ป่วยที่ไม่มีอาการนะครับ
ซึ่งโรงพยาบาลสนามแห่งนี้จริงแล้วเคยเปิดใช้ครั้งแรกแล้วนะ

แล้วก็พอคนไข้ลดน้อยลงก็ปิดลงชั่วคราว

เพราะว่าจำนวนของผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น

อย่างวันที่สี่กรกฎาคม
เพิ่มเป็นสถิติสูงสุด เจ็ดสิบเจ็ด คน

แล้วก็วันที่ห้ากรกฎาคมคือวันนี้เพิ่มอีกห้าสิบคน
ดังนั้นมีผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า คน
มีผู้ป่วยนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล สี่ร้อยห้าสิบแปด คน
โดยเฉพาะที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมานะครับ

มีผู้ป่วยโควิดนอนรักษาตัวถึง สามร้อยหกสิบห้า คน
ก็จะเหลือเตียงรองรับผู้ป่วยอาการหนัก
สำหรับที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
อีกแค่สามเตียงเท่านั้นเอง

อันนี้ที่โคราชเขาก็ต้องปรับตัวกันไป
ใช่ค่ะทีนี้จากโคราชนะคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมเขยิบไปที่บุรีรำกันหน่อย
องค์การบริหารส่วนตำบลแสลงพันธุ์เนี่ยก็สั่งปิดศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
วัดบ้านแสลงพันธุ์ในพื้นที่อำเภอลำปลายมาตรสิบสี่วันนะคะ
เริ่มตั้งแต่สองกรกฎาไปจนถึงสิบห้ากรกฎา
เพราะว่าอะไรไปตรวจแล้วเจอคนติดโควิดห้าคน
ในห้าคนนี้เนี่ยนะคะมีเด็กนักเรียนเนี่ยสองคนแล้วก็เป็นผู้ปกครองสามคน
ตอนนี้เนี่ยทั้งหมดก็อยู่ที่โรงพยาบาลลำปลายมาศแล้วก็โรงพยาบาลบุรีรำนะคะ
ทีนี้มีผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสัมผัสก็อีกหกสิบราย
ซึ่งคลัสเตอร์ตรงนี้นะคุณถือว่าเป็นคลัสเตอร์ใหม่
ที่เกิดขึ้นในศูนย์เด็กเล็กแห่งนี้ค่ะ
พ่อแม่เดินทางมาจากกรุงเทพนำเชื้อมาติดลูก
ทีนี้พอติดลูกแล้วลูกมาที่ศูนย์เด็กเล็ก
ก็ติดเด็กด้วยกันติดผู้ปกครองด้วยกันอีก
ทีนี้ก็ต้องเร่งตรวจหาเชื้อทั้งครูทั้งเด็กนี่นะคะอีกหกสิบกว่าคน

ก็เกรงว่าจะเป็นคลัสเตอร์ฟันน้ำนมเหมือนที่ขอนแก่นอีกนะ
ที่ขอนแก่นก็เด็กติดกันไปสามสิบกว่าคนนะครับ
คราวนี้ถ้าที่บุรีรำมีคลัสเตอร์ฟันน้ำนม

เพราะว่าการดูแลเด็กค่อนข้างจะยาก
แล้วก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ

บุคลากรทางการแพทย์หมอพยาบาลทุกคน
ตอนนี้พูดเป็นเสียงเดียวกันไม่ไหวบอกไหว